กันต่อเรื่องราวของการแข่งขันกีฬาคนพิการนะครับ
หรือว่าอาเซียนพาราเกมระดับอาเซียนครับ
ชิงแชมป์ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ติดตามรายงานจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
กับการติดตามผลงานของทัพนักกีฬาคนพิการไทยว่า
จะคว้าเจ้าเหรียญทองได้หรือไม่ครับ
เป็นการแข่งขันอาเซียนพาราเกมอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ที่ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนั้น
ต้องลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายครับว่า
จะสามารถคว้าเจ้าเหรียญทองมาครอง
จากการแข่งขันครั้งนี้ได้หรือไม่ครับ

การแข่งขันที่น่าสนใจมีหลายรายการ
สำหรับทัพนักกีฬาไทยที่สามารถสร้างชื่อให้กับประเทศไทยครับ
ไปติดตามไฮไลท์ของการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครับ
เริ่มกันที่ว่ายน้ำในวันสุดท้าย
อัญชยาเกตแก้วเงือกสาววัย สิบเจ็ด ปี
ลงแข่งขันในประเภทเดี่ยวผสม สองร้อย เมตร
ปรากฏว่าอัญชยาคว้าเหรียญทองที่เจ็ดของตัวเองได้สำเร็จ
ด้วยเวลา สอง นาที ห้าสิบสองจุดห้าหก วินาที
พร้อมทำลายสถิติอาเซียน
แต่น่าเสียดายครับที่ชวดคว้าตัวไปพาราลิมปิกในปีหน้า
หลังทำเวลาไม่ผ่านเกณฑ์
แต่ทั้งนี้อัญชยาก็สามารถคว้าเหรียญทอง
ครบทุกประเภทที่ลงแข่งขัน
สรุปผลงานว่ายน้ำไทยคว้าเหรียญทองได้ สิบห้า เหรียญทอง

รองจากเวียดนาม อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ครับ
สุภาชัยสงพินิษฐ์วัย สามสิบเอ็ด ปี
วิ่งนำตั้งแต่ออกสตาร์ทก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก

คว้าแชมป์พร้อมทำลายสถิติเดิมถึง ศูนย์จุดสองเก้า วินาที
ส่วนวีลแชร์บาสเกตบอล สาม คน
ทีมชาติไทยที่เก็บชัยชนะสี่นัดรวด
ลงสนามในรอบชิงชนะเลิศพบกับมาเลเซีย

ทัพแม่นห่วงไทยนำไปก่อนที่ เจ็ดต่อสอง นะครับ
จากนั้นยังเป็นทีมไทยที่แม่นยำกว่า

คว้าแชมป์ไร้พ่ายเป็นสมัยที่สองต่อจากปี สองพัน

จะมีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
พร้อมทั้งงานเลี้ยงนักกีฬาทุกประเภท
ซึ่งเจ้าภาพจะเน้นจัดพิธีด้วยความเรียบง่าย
พร้อมส่งต่อการแข่งขันครั้งต่อไป
ที่ประเทศมาเลเซียในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ

หลังสิ้นสุดวันที่แปดธันวาคม

โดยนำหน้าอินโดนีเซียอยู่ ห้า เหรียญทองครับ

จะมีชิงชัยกัน ยี่สิบสอง เหรียญทองสุดท้ายครับ
ทุกแรงเชียร์ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
จะช่วยให้ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย
สามารถนำชัยชนะกลับสู่แผ่นดินไทยได้นะครับ